อันนี้น้ำลดตัวเงินตัวทองผุดมาแบบนี้ค่ะ

เฮ้ยมันคือจราเข้หรือเปล่ามันใช่จราเข้ไหม
รีระนี่ได้เลยนะ ใช่ค่ะตัวใหญ่มากนะคะ

ตอนนั้นนะคะตกใจคือมันวิ่งเร็วมากปกติ
ตัวเงินตัวทองมันวิ่งไวขนาดนี้เหรอคะ

โอ้เนี่ยแต่ว่าฝ่าน้ำแบบนี้ก็ไวแบบนี้เหมือนกัน

นี่นะคะเป็นคลิปที่ถูกโพสต์โดยคุณหนูอ้อสิบเจ็ดนะคะ

เมื่อระดับน้ำลดแล้วมีคนมาเยี่ยมบ้าน

จราเข้นะคะบางคนหลายคนด้วย
หนึ่งในนั้นโรสลินค่ะเข้าไปพิมพ์ถาม

เขาไม่มีใครยังไม่มีใครมาบอกเดี๋ยวต้องรอดู
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านมาบอกบ้านเลขที่หรือเปล่า
นี่เพิ่งวันที่สองเองเดี๋ยวรอ
ถึงวันที่ ใช่ แต่มันก็ฟรีสไตล์เร็วมากเลยนะ จ้วงน้ำหนีหมาดำนะฮะ